คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงแล้วกันนะคะ
จะพาไปดูความเป๊ะปังแบบปั๊วนะคะ
ของดีว่าเมืองไทยนี่เลยค่ะ
แม้ว่าตอนนี้จะอายุเท่าไหร่รู้ไหมห้าสิบสี่ปีแล้วค่ะ
โดยงานนี้นะคะพี่ตินาค่ะเผยว่า
มาจากการดูแลตัวเองเรื่องผิวพันธุ์มาตั้งแต่เด็ก
ส่วนเรื่องการคุมอาหารก็มีบ้างเหมือนกันนะ

สิ่งที่ผู้หญิงที่อยู่ในวงการนี้ต้องดูแลอยู่แล้ว
แน่นอนอย่างเราอยู่ในเราทำงานคุมอาหาร
แล้วก็เรื่องการออกกำลังกาย
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเราเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว
เพราะอย่างเรื่องผิวพันธุ์เนี่ยเป็นอะไรที่เราดูแลมาตั้งแต่เด็ก
นาจะย้ำตลอดว่านาให้ความสำคัญกับเรื่องผิวพันธุ์มาก
สิ่งที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องมันก็ส่งผลให้ทุกวันนี้
เราก็ถือว่าเราก็โชคดีที่เราทำตัดสินใจดูแลตัวเองแต่ตอนนั้นอะไร
นี่ไงยังสวยมากเลยนะคะในวัยห้าสิบสี่ปีค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจพี่ตินาค่ะยืนยันว่ายังโสด
รับนะว่ามีกำแพงอยู่บ้างค่ะ
เพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วอะเนาะ

เจ้าตัวแจงว่าเขาก็ทักเหมือนคุยเรื่องเพลงนั่นแหละ
แต่พี่ตินาเลือกที่จะไม่สารต่อมากกว่าค่ะ

ก็นานแล้วนะถ้าถามตินาตินาก็ไม่
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาอะไรขนาดนั้นนะ

แต่เขาก็ให้เบอร์ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนปะ
เราก็ช้าไงเขาบอกเขาอยากคุยเรื่องเพลง

ก็ต้องไปเจอกันที่ห้องซ้อม

ไม่ค่ะไม่ได้ติดต่อเลยไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ
ตินาคิดว่าตินาไม่เคยปิดกั้นตัวเอง
เพียงแต่ว่าตินาเลือกคนที่จะเข้ามา อะก็สวยแบบโสดๆนะคะ แต่ก็ยังอยากให้พี่นาพี่ตินาเนี่ยมีคู่ครองนะนะคะอืม